น้ำตาเทียนร้อนไหม ร้อนสิ

เคยบอกว่าที่บ้านไฟดับนะ
อุ้ยอย่างนี้เลยนะ ฮะ ทำไมทำไมทำไมทำไมทำไม เคยหยดใส่หน้าอกไหม หยดใส่หน้าอก
ต้องหยดใส่หน้าอก เออแล้วยังไงแล้วยังไง อ๋อเหรอ ก็เวลาถือถือเทียน แล้วเนี่ยน้ำตาเทียนมันหยด มันหยดมันก็ต้องหยดลงมือมันไม่มีทาง
ตรงหน้าอกแล้วก็หยดในมือร้อนปึ๊บ เอียงเทียน หยดไป อกเลยครับ อ๋อ เออ เอาไปของมันได้ อะคุณผู้ชมครับแต่ว่า ท่านนี้ต้องเรียก ท่านนะครับต้องเรียกท่านนะฮะ ท่านนี้เนี่ย เอาลาดตั้งแต่หัวลงมาเลยน้ำตาเทียน อืม อุ้ย
ข้าเป็นคนมีมนต์มีคาถา ข้าไม่เคยกลัวความตาย
ข้าไม่เคยกลัวเปลวเพลิง ข้าไม่เคยกลัวฟ้าผ่า
เหตุที่ข้าไม่กลัว เพราะข้าไม่ได้ทำบาปมหันไว้
ข้าจำเป็นต้องกลัวใยฟ้าจะผ่าข้าได้ไง
ข้าจะจมน้ำตายได้ยังไง ลูกสืนปืนจะเอาชีวิตข้าได้ยังไง
สาธุ สาธุ สาธุ
ฝันหวานจะได้เป็นรัฐบาลเหรอ ชาติหน้าบ่ายๆพวกมันก็ไม่ได้เป็น
มีใครจำได้บ้างครับว่าท่านเป็นใคร

ถ้าเดานะยิ่งตอนนี้ ใส่จีวอนอยู่ด้วย ครับ
เคร้อยล้าน พระเคร้อยล้านเหรอ ใช่ครับ ใช่ครับพระเค ร้อยล้านครับ อ๋อเหรอ
มีเวลาสักห้านาทีไหมเดี๋ยวได้เปิดคลิปให้ดูให้หมดเลย
โอ้ยเอาเอาแค่บางช่วงบางตอนพอ อ่าโอเคโอเคนะ อืม
พระคเนศสุจินโนหรือว่าเคร้อยล้านนะครับ
ไลฟ์เฟซบุ๊กส่วนตัวชื่อ
เทวดาผู้อย่างรู้ฟ้าดินอากาศมหาสมุทร
ท่านสวมจีวรฮะแล้วก็มีน้ำตาเทียนนะครับ
ลาดตั้งแต่ศีรษะท่านลงมาเลย
แล้วก็นะครับใบหน้าเต็มไปหมด
โอ้ ฮะเนื้อหาในการไลฟ์มีการพูดพาดพิง แว่นเวิ้นนะหมดเลยอะ
ไปถึงกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าสนับสนุนประชาธิปไตย
ครับอ่าแล้วก็มีการสาบแช่งคนกลุ่มนี้ด้วย
แต่ว่าคลิปนี้ไม่ต้องไปหานะไม่เจอแล้วครับ
คุณเคเนี่ยเขาลบไลฟ์ออกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ขออภัยฮะพระเคท่านนะครับลบไลฟ์ออกไปแล้วครับ